ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะคะประเด็นการเมือง
มีพาดหัวตัวรองลงมาที่บอกว่าตู่จตุพรป่วยส่งเข้าโรงพยาบาลคุก
คือเมื่อวานนี้ตอนเช้าทางผบ.ราชทัณฑ์เนี่ยก็ได้รับรายงาน
บอกว่าคุณจตุพรพรมพันธ์ป่วยคือมีอาการไข้ขึ้นสูง สามสิบแปด องศา
อาเจียนหนาวสั่นแล้วก็ปวดท้อง
ทีนี้เรามาตรวจสอบมาติดตามเรื่องของอาการป่วยนะคะ

หลังจากที่ได้รับการรักษาจากแพทย์
โดยทางด้านประธานที่ปรึกษานปชก็ระบุว่า
นายจตุพรเนี่ยนะคะเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบค่ะ
เมื่อวานนี้ในเฟซบุ๊กนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
ก็มีการโพสต์ข้อความโดยทีมงานส่วนตัวนะคะ
โดยโพสต์ว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้แจ้งด่วน
ว่านายจตุพรป่วย หนาวสั่น ไข้สูง ไม่อนุญาตให้เยี่ยม
แพทย์เรือนจำได้เข้าตรวจอาการ
ว่าจะนำตัวรักษาที่โรงพยาบาล

ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากที่หยุดยาวปีใหม่นะคะ
โดยนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานที่ปรึกษานปช.
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าอาการป่วยของนายจตุพร
ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
จนถูกนำตัวส่งทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้น

หลังจากพบแพทย์ที่ทันทสถานโรงพยาบาลราชธรรม
โดยได้รับยาจนตอนนี้อาการดีขึ้น

ได้ไปเยี่ยมนายจตุพรที่เรือนจำแต่ก็ไม่พบ
ซึ่งนางธิดาก็ได้เจอนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารหรือว่ากระทรวง ไอ ซี ที ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำด้วย ได้ตรวจอาการนายจตุพรเบื้องต้น ก็พบว่ามีอาการหนาวสั่น
นำตัวนายจตุพรส่งโรงพยาบาล
เมื่อพบแพทย์ก็พบว่านายจตุพรเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ
ไม่ได้เป็นโรคอาหารเป็นพิษ
โดยตอนนี้นะคะมีเพียงภรรยานายจตุพรเท่านั้นค่ะ

และยังไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้าเยี่ยม
เพราะว่าจะต้องรอถึงวันที่เรือนจำเปิดทำการ
ก็คือวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนนะคะ
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าอาการของนายจตุพร
ยังไม่ได้ถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ